เตรียมร่างกายกำลังขาให้

ชื่อกิจกรรมว่าปั่นสองล้อสองน่องท่องสองแผ่นดิน
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนั่นเองนะคะ
นี่ก็คือกิจกรรมแรลลี่ท่องเที่ยว
ปั่นสองล้อสองน่องท่องสองแผ่นดิน

ร่วมมือกันกับสถานกงสุลใหญ่แขวงสวรรณเขตประเทศลาว
สมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร
และชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพนะคะ
สำหรับขบวนจักรยานแรลลี่ท่องเที่ยวในครั้งนี้เนี่ย

วันแรกจัดไปแล้วนะเมื่อวานว่าวันเสาร์
ใช้ชื่อว่าปั่นชิวแชะแชร์
ทีนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ปั่นไปด้วยนะ

แล้วตลอดเส้นทางก็ชมความงามทางธรรมชาติ

แล้วก็เอามาภาพสวยมาแชร์กันด้วย

แต่ว่าวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็เริ่มกันไปแล้วตั้งแต่เช้า
ปั่นจักรยานเที่ยวมุกดาหารสวรรณเขต
จุดสตาร์ทเขาไปเริ่มที่หน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ
ก็ปั่นไปตามถนนชยางกูล
ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง

ท่องเที่ยวชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของทางลาว
แลกเปลี่ยนของที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ

อำนวยความสะดวกทั้งไปและกลับเลยนะคะ
กิจกรรมครั้งนี้คุณผู้ชมที่เห็นว่านักปั่นมากันเยอะๆเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาวรวมแล้วกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างสองประเทศรวมถึง ปั่นแบบนี้เนี่ย
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของทั้งสวรรณเขตแล้วก็มุกดาหารให้เป็นที่รู้จัก